ผู้ชายคนนี้ตามหาแม่หน่อยนะครับ

แล้วก็บอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ

แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพของเขา
ที่ใส่ชุดวันรับปริญญา

แม่ผมหน้าตาซื่อแบบนี้แหละครับ
หายไปทีนี้คนตามหากันเยอะเลย

ผู้ชายคนนี้ได้รับทราบกันเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าแม่ของเขาหายไป

หลังจากที่แม่ของเขาไปโรงพยาบาล

ตามหาหลังจากนั้นมีคนแจ้งเบาะแสมา
ว่าพบผู้หญิงลักษณะคล้าย

ตามหาคุณแม่ชื่อนางพรพันธ์จันสุข
อายุห้าสิบหกปีหลังหายออกจากบ้าน

ตั้งแต่วันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลมะการักษ์
หลังจากคุณแม่ไปขายลอตเตอรี่ที่นั่น

จักรยานยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งออกไป

ผู้เป็นลูกบอกว่าแม่ไม่เคยไปไหนแบบนี้มาก่อน
เพราะแม่ดูแลตัวเองไม่ได้

แต่ว่าแม่จะกลับบ้านไม่เกินหกโมงเย็นของทุกวัน

กลัวจะโดนถูกล่อลวงไปทำมิดีมิร้าย

ตามเขาไปเนี่ยไปไหนอย่างไร
ถูกเขาจี้ปล้นชิงทรัพย์อะไรหรือเปล่านะครับ

จับภาพสุดท้ายได้ช่วงเย็น

ขณะที่คุณแม่พรพันธ์

จากนั้นมีคนแจ้งเบาะแส
พบว่าผู้หญิงคนนี้

อำเภอท่าม่วง เมื่อไปหาที่วัดลูกชายบอกไม่เจอตัว ก็ แสวงหาข้อ

จะหายไปไหนจะถูกล่อลวงนะครับ

นายไพรวัลจันสุกผู้เป็นลูก

ทีมข่าวของเราก็อดดีใจด้วยกับเขาไม่ได้นะ
เขาบอกว่าเจอคุณแม่แล้วครับเจอคุณแม่แล้วครับ
มีคนพามาส่งที่สพทองผาภูมิ

ไปสอบถามคุณไพรวันเมื่อเจอคุณแม่แล้ว

ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
นี่แหละครับก็มีการลำดับเหตุการณ์บอกแบบนี้
วันที่ เก้า พฤศจิกายนในวันเสาร์

คุณแม่พรพันธ์ออกจากบ้านที่ตำบลท่าไม้อำเภอท่ามกานะครับ
ก็ไปขายลอตเตอรี่ที่โรงพยาบาลมการรักษ์เป็นประจำ
ปกติแล้วจะกลับบ้านหกโมงเย็น
แต่พอสองทุ่มแม่ไม่กลับสักที
ลูกชายก็เลยไปตามหาที่โรงพยาบาลไม่พบตัวนะครับ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการหายตัวไป
เวลา สิบแปด นาฬิกา ของวันที่ เก้า คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ
วงจรปิดจับภาพของคุณแม่พรพันธ์
เดินตามผู้หญิงคนหนึ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ไปตลาดนัดท่ามกาเพื่อไปขายลอตเตอรี่ต่อ
จึงตามไปที่ตลาดครับลูกชายตามไปนะ
เจอผู้หญิงคนดังกล่าวซึ่งคุณแม่ซ้อนรถจักรยานยนต์ไป
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเขาแค่ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งเท่านั้นเอง
วันที่สิบพฤศจิกายนวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงครับ
มีคนแจ้งเบาะแสว่าพบคุณแม่พรพันธ์
วัดหนองสองห้องผาสุการามตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วง
ปรากฏว่าคุณแม่พรพันธ์ไปนั่งขายลอตเตอรี่อยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
ตัวลูกชายก็รีบตามหาเดินทางไปหาที่วัดแล้วไม่พบตัวนะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันจันทร์นะครับ
เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกามีคนพาคุณแม่พรพันธ์มาส่ง
ที่สพทองผาภูมิและลูกชายก็รีบไปหา
ปรากฏว่าเจอคุณแม่จริงคราวนี้เจอจริงแล้วนะครับ
คุณแม่บอกว่าช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้ามีผู้ชายขับรถมาส่ง
แต่คุณแม่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีการลักพาตัวจ้ะลูกจ๋า
แต่ว่าคนที่แม่ซ้อนท้ายไปด้วย แล้วก็คนอื่น
เขาชวนแม่ไปขายลอตเตอรี่เท่านั้นเอง
ลูกชายบอกว่าตั้งแต่แม่หายไปนะตัวเขาเองและครอบครัวเนี่ยโอ้โหกังวลใจมากนะครับ
กลัวแม่จะถูกหลอกไปทำมิดีไม่ร้ายหรือหลอกไปใช้งานเพื่อหวังทรัพย์สิน
เพราะในตัวแม่คือมีลอตเตอรี่แล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย
แต่คราวนี้ได้มาเจอกันแม่ลูกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนะครับ
ฟังเสียงของคุณไพรวัลที่ตามหาผู้เป็นแม่ครับ
รัก friendly ใจดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้คิดเป็นเรื่องนั้นคิดแต่ว่าไปขายลอตเตอรี่อะไปขายให้ได้เงินเขาพอคือคือเราก็เลยแบบไม่ได้ติดใจเอาความเขาแต่เราขอว่า เตือนก็ได้เตือนแม่ไปว่าอย่าคราวหลังอย่าไปไหนอีกนะเพราะว่ามันก็เป็นห่วงเนาะการที่มีแม่คนเดียวในชีวิตถูกไหมก็เหมือนแบบเรามีลูกคนเดียวเรามีแม่คนเดียวเลยเราเราก็อยากให้เขาอยู่กับ เรา

ฟังลูกชายแล้วลูกชายก็ดีใจเจอคุณแม่แล้ว
ทีนี้เราก็ถามคุณแม่พรพันธ์
คุณแม่จ๋าคุณแม่หายไปไหนมา

คือมีพ่อค้าขายข้าวโพดต้มเนี่ย

ซึ่งจริงแม่ก็ขายลอตเตอรี่อยู่ที่โรงพยาบาลธามกานะครับ
ขออภัยโรงพยาบาลมการรักษ์นะครับ
ตอนนั้นแม่ก็ขายอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ

เอ้าป้าไปขายลอตเตอรี่แถวบ้านเขาสิ

คุณป้าก็เลยเชื่อครับแล้วก็อยากได้เงิน
ก็เลยตัดสินใจไปครับหลังจากที่ขายอยู่หน้าโรงพยาบาลเสร็จ

ก็ได้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
พาไปส่งที่ตลาดนัดท่ามกา
เลยเป็นที่มาว่าคุณแม่พรพันธ์เนี่ย
ซ้อนรถจักรยานยนต์ผู้หญิงคนนั้นไป
แล้วก็ไปขึ้นรถ ไปกับพ่อค้าข้าวโพดต้มนะครับ
จากนั้นพ่อค้าข้าวโพดต้มก็พาตระเวนไปขายตามวัดจริง
กระทั่งมาที่ทองผาภูมิ
หลังจากนั้นพ่อค้าขายข้าวโพดต้ม
ก็เห็นข่าวว่าลูกชายของแม่พรพันธ์เนี่ย

มาส่งตัวให้กับตำรวจนะครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่กับคนขายข้าวโพดต้มเนี่ย
ก็ คุณแม่บอกว่าไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายเลยลูก
แม่ก็ตามเข้าไปกะว่าจะขายลอตเตอรี่ได้ดี

ข้าวเคอแม่ก็ไม่ได้กินนะลูกเอ้ยนะฮะ

ข้าวมีแต่ว่าพอเห็นแล้วกินไม่ลง

เด่นอะ เนี่ย เหมือนเราให้เรากินของเหลือ แล้วการเป็นอยู่การนอนอะไรเงี้ยเขา

หน้าบ้านอีตรงที่เป็นไอ้เสบียงออกมา
แคบแล้วก็กางมุ้งให้นอน
แต่พรมอะไรไม่ปูให้เลยให้นอนกับกระดาน

ทีนี้ทางลูกชายแล้วก็ญาติของคุณแม่พรพันธ์เนี่ย

บอกว่าทำไมถึงพาคุณแม่พรพันธ์ไป
พ่อค้าบอกไม่ได้มีเจตนาจะล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ก็คือเห็นว่าตรงนั้นมันขายดีจริง
แต่ก็ไม่ได้ดูแลคุณแม่พรพันธ์เป็นอย่างดี

เพราะว่าถือว่าคุณแม่พรพันธ์กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ